สัตว์ในสหรัฐนะครับก็สามารถไปช่วยเหลือชีวิต
ของสุนัขได้กว่าพันตัวให้สามารถรอดชีวิตนะครับ
เทศกาลกินเนื้อสุนัขในประเทศจีนครับ
สมาชิกองค์กรพิทักษ์สัตว์สหรัฐได้เดินทางไปยังเมืองอี้หลินนะครับในเขตปกครองตนเองกว่างสีจ้วง
ทางตอนใต้ของจีนเพื่อเข้าไปช่วยเหลือเหล่าสุนัขที่ถูกนำไปรับประทานในเทศกาลกินเนื้อสุนัขประจำปี
ซึ่งเริ่มขึ้นเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาครับ
วาลารีเลนนิโรนะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการองค์กรพิทักษ์สัตว์นครลอสแองเจลิสกล่าวว่า
ในเทศกาลกินเนื้อสุนัขประจำปีของเมืองอิวหลิน มีการซื้อสุนัขไปรับประทานกว่า หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัว
ทั้งยังมีการเป็นความเชื่อนะครับว่าต้องทรมานสัตว์ก่อนกินเช่นต้มหรือเผาทั้งเป็นครับ
โดยส่วนมากนั้นจะเป็นสุนัขที่ถูกขโมยมาตามท้องถนนหรือบ้านของผู้เลี้ยงสัตว์
โดยช่วงที่มีการจัดเทศกาลตามร้านต่างนะครับจะกลายเป็นโรงเชือดสุนัข
ทางองค์กรจึงเข้าไปเจรจาต่อรองขอซื้อสุนัขทั้งหมดในร้านแล้วก็ให้ร้านนั้นปิดทำการสิบวันครับ
ซึ่งเจ้าของร้านอาหารหลายๆร้านเองก็ตกลงตามเงื่อนไขนี้ทำให้องค์กรพิทักษ์สัตว์สามารถช่วยชีวิตสุนัขได้มากถึง หนึ่งพัน ตัวนะครับ
โดยจะนำสุนัข สามร้อย ตัวไปยังสถานสงเคราะห์สัตว์ของสหรัฐ ส่วนที่เหลือนั้นจะให้องค์กรคุ้มครองสัตว์ท้องถิ่นเป็นผู้ดูแล
ก่อนหน้านี้ก็มีการรวบรวมชื่อของผู้คัดค้าน สิบเอ็ด ล้านคนครับที่ขอให้รัฐบาลของจีนยกเลิกการจัดเทศกาลกินเนื้อสุนัข
ขณะที่รัฐบาลท้องถิ่นเมืองอี้หลินได้กล่าวว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเทศกาลนี้
ซึ่งจัดขึ้นโดยกลุ่มเอกชน และไม่มีเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าไปหนุนหรือว่าเกี่ยวข้องแต่อย่างใดครับ